กลับมาเจอกันหลังครบทรงชาติอย่างนี้นะฮะ
สวัสดีค่ะคุณมดดำสวัสดีค่ะ สวัสดี นะ ชื่นสดใส อุ้ยวันนี้ลายดอกไม้เหมือนกัน
แล้วคุณแม่ทำไมไม่ใส่ดอกล่ะ ฉันไม่มีดอกไม้อีบ้าฉันใส่ไม่เป็น
หรือคุณแม่มีในตัวอยู่แล้ว หล่อนสิมีในตัว

ล่าสุดที่ไปอุบลมา

แล้วทุกคนจะตามหาเลขนี้ไม่รู้อะ

เดือนที่เป็นเดือนมหามงคลใช่ไหมล่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ อ๋อแต่ต้นเดือนเออ

แต่เขาก็บอกว่าเลขมากันเยอะพอสมควร
แต่ในขณะเดียวกันประเทศไทยของเราคงจะต้องเปิดน่านฟ้าแล้ว

วันนี้ นายจุฬาสุขมานพผู้อำนวยการสำนักสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย นี่แหละคือความจริง
ก็ลงนามในการประกาศสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
เงื่อนไขการอนุญาตให้อากาศยานก็คือเครื่องบินนะฮะ

โดยระบุว่าตามที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
มีการห้ามอากาศยานบินเข้าสู่ประเทศไทยชั่วคราว
ปัจจุบันการแพร่ระบาดนั้นมีความรุนแรงในต่างประเทศ

จึงจำเป็นต้องกำหนดมาตรการการเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร

แต่ของต่างประเทศเขาก็ยังไม่เท่าไหร่
ตายน้อยลงนะแต่ว่าติดเชื้อไม่ลดลงเลยอะ
ทีนี้เพื่อให้สอดคล้องกับความสามารถในการจัดการคัดกรอง
ของพนักงานเจ้าหน้าที่จึงประกาศดังนี้นะคะ
คือ หนึ่ง อากาศยานที่สามารถจะทำการบินผ่านเข้าออกนอกราชอาณาจักรหรือขึ้นลงในท่าอากาศยานที่ให้บริการการบินระหว่างประเทศนั้นก็คือ
อากาศยานราชการหรือว่าที่ใช้ในการทหาร
อากาศยานที่ขอลงฉุกเฉินอากาศยานขอลงทางเทคนิค

อากาศยานที่ทำการบินเพื่อให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม
ทำการบินทางการแพทย์ หรือการขนส่งสิ่งของเพื่อสงเคราะห์แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด
สิบเก้า อากาศยานที่ได้รับอนุญาตให้ทำการบินส่งบุคคลกลับประเทศไทย
หรือกลับภูมิลำเนาและอากาศยานส่งสินค้า
ที่ให้บินระหว่างประเทศ โดยจะได้รับอนุญาตการบินจากสำนักงานการบินพลเรื
ผู้มีเหตุยกเว้นเป็นกรณีที่นายกรัฐมนตรีและหัวหน้า
ผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินก็คือโควิดเนี่ยนะฮะ
คือต้องให้เขาอนุญาตหรือว่า เชิญเข้ามาในราชอาณาจักร อืม

ผู้ไม่มีสัญชาติไทยซึ่งเป็นคู่สมรส
บิดามันดาหรือว่าบุตรของผู้ที่มีสัญชาติไทย
อันนี้บุตรชายดิฉันต้องได้แน่นะฮะ
ผู้ขนส่งสินค้าตามความจำเป็น
แต่เมื่อเสร็จภารกิจแล้วให้กลับไปจุกจิกเหมือนกันเนอะเยอะอยู่เนอะ
ข้อกำหนดต้องเยอะมากขึ้น ใช่ก็ดีกว่าปิด เพราะว่าสถานการณ์ทั่วโลก
มันเกินทะลุสิบล้านคนแล้วอะ ก็คือให้เข้านั่นแหละ
แต่อยู่ในความควบคุมก็คือก็จะแน่นอีกแล้วแหละแต่ต้องควบคุมนะฮะ
ทีนี้มาดูเรื่องสถานการณ์ของเรานะคะก็แพทย์หญิงพันประภายงตระกูล
ก็แถลงว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสองราย
ผู้ป่วยสะสมก็อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย กลับบ้านไปแล้ว สามพันห้าสิบหก ราย
รักษาตัวอยู่ ห้าสิบเจ็ด ราย และยอดรวมผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็คือ ห้าสิบแปด รายเท่าเดิม
ผู้ป่วยใหม่มาจากกาต้าหมดเลย คือตรวจเนี่ยเจอทุกทุกรายเลยนะเวลา
ที่เข้ามาจากทางนั้น แล้วก็ไม่มีอาการอะเออเป็นชายไทยอายุสิบเจ็ดและยี่สิบแปดปี
ตรวจครั้งที่สองคือเจ็ดวันผ่านไปถึงได้มีอาการ คือถึงได้รู้ว่าป่วยแต่ไม่มีอาการ
ไม่เป็นไข้ไม่ไอไม่แคะไม่เคอะเธออันนี้น่ากลัว ต่างๆเริ่มเปิดแล้วคุณแม่ที่บอกว่าแบบว่า
บินตรงอย่างเดียวห้ามแวะ ใช่ก็ก็คือ คือต้องได้รับอนุญาตอะถ้าลง ไม่ไม่ไม่รู้สึกจะมีเกาะต่างๆจะเริ่มทยอยเปิดแล้ว อ่าไอ้ภูเก็ตเปิดแล้ว ใช่ไหม ไม่
จะมีเกาะกูดเกาะอะไรก็รู้สึกจะเปิดกันเยอะเหมือนกันต้องบิน ห้ามแวะ แต่ถ้าเกิดแวะเปลี่ยนเครื่อง บินตรงไปเลย
ดูทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าได้รับอนุญาตก็ได้หมด
แต่ว่าใครจะอนุญาตแล้วก็จะขอยังไง
เอาง่ายคือคนไทยปกติตอนนี้คือคน

เมื่อก่อนจะต้องไปลงทะเบียนที่สถานทูตสถานทูตถึงจะกลับบ้านกลับช่องได้ใช่ไหม

แล้วก็ผัวเมียลูกเต้าของคนไทยที่ต่างสัญชาติมาได้

คือที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราเป็นคนเสียเงินค่ากักตัว
อย่างเช่นลูกน้องเช่นไปเพิ่งกลับมาอย่างนี้

รัฐออกให้หมดเลยมีข้าวให้กินสาม

มาต้องมาออกเงินนี้ให้หมดน่ะ

แต่ว่าของทางญาติของรถเมย์ที่กลับมาอันนั้น

แต่แน่นอนว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีวันหยุดค่อนข้างจะเยอะนะฮะ

ต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือน
อย่างที่วันนี้คุณก็ที่เรากำลังรอลุ้นกันอยู่

คือวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
เราถือว่าเป็นวันหยุดชดเชยเทศกาลสงการ

คือเราจะเอาวันสงการมาทยอยหยุด

กรกฎาคมถือว่าเป็นวันหยุดชกชดเชย

จะเป็นวันหยุดสงการชดเชยให้

มหามงคลของคนไทยกันนะฮะ

คนไทยจะได้เที่ยวกันตั้งแต่
เอาจริงยี่สิบสี่รถติด
รถเดินทางออกนอกได้แล้ว ค่ะก็เหมือน

ที่กำลังจะถึงนี้อันนั้นก็เป็นวันหยุดยาว

จะบอกว่าโรงแรมที่เชียงใหม่เต็มหมด เต็มหมดนะคะ เต็มแล้วใช่ไหม

ในขณะที่ตัวเครื่องบินก็ยังราคาสูงมากอยู่

เธอกลับบ้านเธอโดนไปเท่าไหร่ สาม
ไปกลับ หัวหินก็แน่นนะ เดียว
ไปอย่างเดียวสามพันไปกลับหกพัน

สมุยเป็นหมื่นเพื่อนมีเพื่อนหนูไปวันที่สาม

ใช่แต่ว่าอย่างถ้าเป็นตอนนี้

ไฟล์ทนั่งเว้น

แต่ความจริงวันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเว้นแล้ว

แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เขาก็พยายามจะเฉลี่ย
ให้แบบมีการเว้นแต่บางไฟล์ทก็ไม่ได้เต็มนะ

แต่ขนาดเดียวกันสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำคือใส่แมส

มีนักท่องเที่ยวบางข่าวออกมาบอกว่าเฮ้ย
เดี๋ยวจะเริ่มมีทัวร์จีนเข้ามาแล้วด้วยเนี่ย

ตรงนั้นมันยิ่งต้องระวังกันอย่างมาก

ไม่มีบริการเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารอะไรทั้งนั้น นำขึ้นด้วย
ใช่ห้ามนำของตัวเองขึ้นเครื่องบิน
ห้ามดื่มห้ามกินอะไรทั้งนั้น

คนไม่ขยับเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะนั่งอยู่กับที่

แต่เฉลี่ยส่วนใหญ่คนไม่ลุกเลย
เพราะกลัว เพราะเขาก็จะรู้สึกว่าหนึ่งชั่วโมงทุกคนระวังตัวอยู่แล้ว

แล้วก็ไม่มีบริการอะไรก็คือหลับไปอีกทีนึง
ตื่นมาถึงแล้วแล้วลงห้องน้ำก็ไม่ได้เข้าอะไร

แต่โดยปกติจะมีคนเข้าแล้ว
แล้วแต่ละสนามบินที่เราไปถึง
วิธีการข้อกำหนดแต่ละสนามบินไม่เหมือนกันด้วย

ปกติเราจะแบบโหลดแอปไทยชนะ
เข้าไปถึงก็จะมีเขียนว่าคุณไปพักที่ไหน
คุณอยู่ที่ไหนไปพักกี่วันกับกี่วัน

แต่ขอนแก่นไม่เป็นขอนแก่นเข้าไปถึงปุ๊บ
ทุกคนให้สแกนไทยชนะไทยชนะอะ

มีติดสติ๊กเกอร์อะไรอย่างนี้เป็นระบบ
แล้วแต่สนามบินทำไม่เหมือนกัน

บินไทยสมายถ้าอย่างไทยสมาย

จะทำระบบด้วยต้องต้องเช็ค

ปกติจะบินปกติรถเมย์บินแอร์เอเชีย

ล่าสุดที่จะต้องไปคือลองบินไทยสมาย

อย่างที่บอกว่าต้องกรอกเอกสารผ่านแอปพลิเคชัน
ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไฟเริ่มกลับมาเยอะหรือยัง
งจี้ก็เยอะอ่า ก็ไม่เท่าเดิม

สี่ทุ่ม สองทุ่มสามทุ่มแม่ ใช่

สายการบินคุ้มนะ บางคนอย่าง
ทำเป็นบุฟเฟ่ราคาก็ประมาณ สองพันเก้าร้อย

ข้อกำหนดต่างที่เขาว่ามาแล้วคุณทำได้

คือบินเท่าไหร่ก็ได้สองพันกว่าบาท

เขาไปซื้อปั๊บแต่พอเขามีข้อบังคับยาม

บุ๊กตัวก่อนยี่สิบเอ็ดวัน ก็ไปแบบเหมือน
ไปร้องเรียนว่าไม่ถูกต้องนั่นนี่นี่นั่น
ซึ่งไม่ใช่เขามีแล้วเขามีบอกแล้ว

เนี่ยเขาก็จะมีแบบสรุปมาให้ว่าแบบ

อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีค่ะมันก็เป็นการแบบ

สมมุติช่วงวันหยุดยาวอย่างนี้คุณเห็นไหม

เขากำหนดชัดเลยว่าในวันหยุดยาววันหยุดนะคะตะเลิกห้ามใช้

น้ำหนักไม่มีภาษีไม่รวม

อะไรอย่างนั้นต้องบินสามครั้งขึ้นไป

ท่านผู้ชมฮะช้อนบูรณะอิรัน
โอ้โห คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
จากไปชมลุงป้อมน่ารัก
อย่าเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่
ปรากฏเมื่อวานสิ่งหนึ่งที่เป็นการที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ว่าช้อนก็มีการไปขุดค้นอะไรขึ้นมามากมาย
ตอนนั้นตอนที่เราช่วงโควิดกันอยู่จำได้ไหมฮะ

ปรากฏว่าเราเกิดมหันตภัยไฟป่าด้วย
อืมใช่ ถูกไหมเราคิดกันไป
ตอนนั้นคนที่ลงพื้นที่ไฟป่าจริงๆเนี่ยปรากฏว่าอะคนที่เริ่มต้นจริงๆเลยนะ เป๊กกับ นิว เป๊กกับนิวคือเนื่องจากมันเป็นคนที่เออนิวเป็นคนเชียงใหม่แล้วก็ได้พี่เป๊กกับพี่นิวก็ ไปเนาะ อ่า เขาอยู่ พื้นที่ ค่ะ
รับผลกระทบเต็มแล้วก็แบบว่าแบรนด์นิวฟิลโกสคือได้รับผลกระทบเต็ม
เป๊กเปมณัฐกับนิวก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงกันไป

นะฮะต่อมาก็เริ่มมีคนพูดถึง
เพราะตอนนั้นเรากำลังตื่นเต้นกับโควิดจำได้ไหม
เพราะโควิดกำลังรุนแรงเลย
ช่วงที่น่าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกช่วงไฟป่าก็คือ

ตอนนั้นอุปกรณ์การแพทย์ก็ไม่พอทุกอย่างมัน
ตอนนั้นไฟป่ามาฮะเพราะฉะนั้นคนเชียงใหม่ชาวภาคเหนือเลย

ก็จะมีหลายคนที่ออกมาเรียรายเงิน
คนหนึ่งก็คือวรรณสิงห์
รณสิงศ์เขาใช้เวลาสี่สิบชั่วโมง

ชั่วโมงวรรณสิงห์ได้เงินมาทั้งหมดสามล้านกว่าบาท

ชั่วโมงคือประมาณสักยังไม่ถึงสองวันดีเนี่ยแองจี้
ได้มาทั้งหมดสามล้านกว่าบาท
ในขณะเดียวกันช้อนผู้สร้างแรงบันดาลใจ
มาจากอเมริกาสร้างแรงบันดาลใจให้เราคิดบวกให้เรานู่นเน่านี่
ปรากฏช้อน ผู้ติดตามในเพจของเขาอยู่สี่ล้านคน นะฮะ
ล้านคน ใช้เวลาเลี่ยรายเงิน หนึ่งเดือน

เดือนได้มาแปดแสนกว่าบาท

เขาอาจจะรู้สึกถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้เอ๊ะทำไมมันถึงไม่เท่ากัน
คนก็เลยทำช้อนโอเคโอเคเท่าไหร่ก็จะไม่ว่ากัน
ช้อนเอาเงินไปไหนอะแปดแสนกว่าบาท
ช้อนบอกเอาไปช่วยเนี่ยสองแสนกว่า

ให้คนเห็นเยอะนี่คือเหตุผลของเขา
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อบูธโพสต์แล้วเนี่ย
การบูสโพสต์มันคืออะไรการเพิ่มยอดคนดู
การบูธโพสต์มันสำหรับการขายของ

คนเขา ก็เป็นสี่แสน
อะยังไม่ต้องไปเช็คนะว่าเงินเข้าเท่าไหร่
เขาทำไปเลยว่าเขาทำอันนู่นทำอันนี้ทำเอานู่น
ทำสารพัดวันดีคืนดี

ผู้ว่าตอบกลับมาว่า ไม่ใช่ ไม่ได้

ไปถามกับทีมงานนะฮะ
ไปถามกับทีมงานที่ดับไฟป่ากัน
อ่า บอกไม่เห็นจะมีอะไรไม่เห็นจะเคยได้จากช้อน
ช้อนเคยให้คนคนหนึ่งให้เอาหน้ากากไปให้ชาวบ้านเนี่ย
ครั้งหนึ่งจ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ปรากฏว่าคนก็มีการแชร์กันมากมายว่าอะไรเกิดขึ้นนะฮะว่าอะไรเกิดขึ้น
ทำไมอยู่ดีอะจุดเริ่มต้นก่อนทำไมช้อนถึงไปแบบอยู่ดี
ถ้าช้อนไม่ไปเอาตรงเป็นดาราเป็นอะไรก็แล้วแต่
ยุ่งกับการเมืองนี้มันเสี่ยงนะฮะ มันเสี่ยงพอสมควร

แต่ขณะที่ทุกคนกำลังมีความเชื่อถือคุณอยู่เนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย เอาจริงๆ คุณช้อนก็สืบไปสืบมาก่อนมี
ทางเมเนเจอร์เขาก็ออกมาพูดเลย
เวลาพวกเขาจะไปโปรโมทอะไรตอนนี้การท่องเที่ยวโปรโมทใช้จ้างฉันให้เกี่ยวกับอะไร
การมูเตลูการท่องเที่ยวก็สามารถจ้างรถเมย์ได้ถูกต้องลูกไปนู่นไปนี่ไม่เป็นอะไรไอ้
การว่าจ้างมันเป็นการว่าจ้างคนดังได้ ถูกต้องไหมฮะหรือเขาบอกว่า ค่ะ
ปรากฏวันนี้เขาก็เลยออกมาคนก็เลยไปถามศาสดาอาจารย์ดรนรมนพินโยสินวัฒน์
ซึ่งตอนนี้ท่านดำรงตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะว่า
นี่คุณศาสดาอาจารย์ดรนรมนภินโยสินวัฒน์อ๋อ
ตาเขาก็กลมไหมเขาจะตา อ๋อนางตากลมบ้องแบ๊วใช่ไหม
เขาก็เลยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยไปถามเนื่องจากเมื่อวานมีกระแสข่าวนะ
เป็นดูดีเป็นอะไรอย่างนี้ปุ๊บปรากฏวันนี้คนก็ไปถามศาสดาจารย์
ผลงานของพลเอกประวิตรหรือเปล่าโดยจ้างชอเนี่ยสามแสนบาท ค่ะ
ซึ่งสามแสนบาทคุณอย่าไปตกใจไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลยนะฮะ
มันคือจ้างทำคลิป นึกออกไหม เหมือนก็เราไปจ้างว่าจ้างพวก
พวกเราไปจ้างยูทูปเบอร์ต่างถูกต้องไหมล่ะ
อะอย่างการท่องเที่ยวมาจ้างพวกเราอย่างเงี้ยเขาก็จ้างเนี่ยเขาก็จะมีงบในการจ้าง
เหมือนกับเวลาลำพญานาคที่พญาศรีสัตนคราชอย่างนี้
เขาก็จะมีงบให้ดาราเลยสามแสนสี่แสนไว้ให้ดาราไปรำอย่างนี้
เขาก็จะมีงบของเขาเลยมันไม่ใช่เรื่องผิดถูกต้องไหมครับ
ปรากฏว่าวันนี้ศาสดาอาจารย์ดรนิรมนต์เขาบอกว่า
ไม่เคยรู้จักช้อนมาก่อน งงแด้ งงแด้ อ้าว
ไปร่วมงาน คนก็เลยอาจจะรู้สึกว่าอ้าวแล้วทำไมเขาทำอย่างนั้นใช่ไหม
ถูกในขณะเดียวกันวันนี้ไปถึงใครรู้ไหมฮะเรื่องของคุณชอม
ไปถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเลยเป็นยังไงล่ะ
ไปถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ถึงกระแสข่าวรัฐบาลจ้างช้อนมาทำประชาสัมพันธ์
อันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะปรากฏว่า ตน
เขาบอกว่าทางรองนายกประวิทย์ก็บอกว่า
ตนไปในงานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยืนยันว่า
ไม่เคยรู้จักและก็ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเลยกับช้อน
ปรากฏวันนี้สิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะมากที่สุดคือ

หลังจากช้อนบุรณฮิรันเนี่ยเขาเปิดรับบริจาคได้แปดแสนกว่าบาท
ซึ่งคนบอกเฮ้ยคุณดูนะอีกคนนึงผู้ติดตามน้อยกว่า
สี่ล้านกับสี่แสนอะ สี่ล้านกับสี่แสนอะ ห่างคลิปคนนั้นเปิดยี่สิบชั่วโมง
ชั่วโมงได้มาเกือบสี่ ล้าน สี่ ล้าน
ขณะที่กันช้อนมีคนตามกว่าสี่ สี่ล้านคน
ล้านคนแล้วเอาเงินไปบูธโพสต์ด้วยสองแสนห้า
แสดงว่าการบูธมันจะต้องมีคนมองเห็นมากขึ้นถูกต้องไหมคะ

แล้วก็ที่สำคัญโอเคละอะแปดแสนก็แปดแสน
แต่ปรากฏเงินกว่าแปดแสนแต่ปรากฏว่านำไปใช้บริจาคช่วงโควิด
ไม่ได้เอาไปช่วยเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเหรอ
เหมือนกับเราเนี่ยเอาเงินช่วยมาบริจาคกับพวกเราเนี่ย
ครั้งแรกช้อนก็ให้โอนเข้ากับบัญชีหนึ่งของเชียงใหม่นะฮะอืม

โอนตรงโอนตรงปรากฏว่า โอนตรงเข้าเข้าบัญชีของเชียงใหม่จริง
ปรากฏวันหนึ่งปุ๊บไม่เอาแล้วเปลี่ยนให้โอนเข้าบัญชีตัวเอง

แต่นี่เขาก็ชัดเจนนะเขาบอกเนี่ยล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป
รองภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ก็เปิดเผย
บอกว่าคุณช้อนได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเรียบร้อยแล้ว
เพราะเขาบอกว่าเขาจะไปเข้าไปพบเนี่ย
ผู้ว่าในอำเภอเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมด
แต่ยังไม่ได้กำหนดวันและเวลา
ปรากฏว่าไอ้การเปิดรับเงินบริจาคเนี่ย
ก็มีการนำเงินไปผลิตสื่ออยู่สองแสนห้าหมื่นบาท
อีกทั้งเปิดยอดบัญชีบริจาคที่ไม่เคลียร์
นะแล้วก็ถูกโยงว่าการจ่ายเงินเนี่ย
เพื่อโปรโมทภาพลักษณ์ในการปลูกป่า

แฟนเพจได้ทำการรวบรวมใบสลิป
ของคนที่บริจาคเงินให้ช้อนจากหน้าเพจของช้อนเนี่ย
แค่นี้แค่หน้าเพจอย่างเดียวนะครับ

เขาก็จะมามาส่งสลิปให้ดูถูกต้องไหมแองจี้

เฉพาะที่เขานับนับเนี่ยห้าแสนกว่าบาทแล้วแอร์
ชิวเบา ชิวเบาเนี่ย

บริจาคไปแล้วไม่ได้โชว์สลิปอีกเพียบ

รุปเรื่องของคุณช้อนกับการที่เงินบริจาคเรื่องของการดับไฟป่า เขาก็ไล่มาเป็นข้อๆเลย เขาว่ายังไง
หนึ่งอย่างตอนเริ่มต้นก็คืออย่างที่บอกไปทีมอาสาดับไฟป่าของดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่
ก็ส่งข้อความไปหาเพจแหม่มโพดำเสร็จปุ๊บก็ให้คุณช้อนเนี่ย
บอกว่าเอ๊ะเห็นเปิดรับบริจาคเงินช่วยไฟป่าไม่ใช่เหรออะไรอย่างนี้
แต่ไม่เห็นเคยเปิดเผยยอดบริจาคเลยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนอะ
ต่อไปก็คือทีนี้เขาก็จะมีการสรุปออกมาอย่างที่พี่มดดำได้เล่าไปเมื่อกี้
จนจบ คือมันมีคำถามเยอะมาก จากเหตุผลที่เกิดเรื่องนี้ ตอนนี้มันถึงไหนละ มันมีคำถามแปดแสนอยู่ดี

สมมุติถ้าเกิดเขาเขาแจงมาว่าก็บางคนคนตามผมเยอะก็จริงแต่บางคนก็ไม่อยากบริจาค
รู้ บางคนก็ไม่ได้ ไม่ได้เออ เมืองแปดแสนเป็นยอด แท้จริงแหละ เขาก็ต้องมามาบอกไหมว่ามันอยู่ไหน เอาอย่างเงี้ย

บอกแม้กระทั่งบินก็ไปซื้อบินแบบบินกระดาษเขียน
นึกออกปะที่ไปซื้อตามแบบออฟฟิศอะไรอย่างนี้
คือเขาบอกว่าบินบางส่วนที่คุณช้อนส่งมาเนี่ยมันเป็นบินเงินสด
คนก็อาจจะมองว่าเอกสารที่ออกมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้เป็นหลักฐานทางการเงินได้
มันก็เหมือนอย่างที่พี่มดดำบอกไม่มีชื่อร้านเลย
ไม่มีลายเซ็นของผู้รับของส่งของไม่มีตราประทับใดเกิดขึ้น
ก็คือเอาง่ายเป็นเอกสารที่ใครก็สามารถทำขึ้นมาได้

หรือยังเป็นเรื่องของการนำเงินบริจาคอีกหลายแสนบาท
ทำให้เห็นว่าเงินที่รับเข้ามาบัญชีส่วนตัวกับเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวอีก
อะไรแบบอย่างเงี้ยดังนั้นตอนนี้คือคนส่วนใหญ่ก็จะเรียกร้องให้คุณช้อนออกมา
แสดงความโปร่งใสด้วยการแสดงรายการเดินบัญชีทั้งหมดนั่นแหละ
ว่าแบบเออคุณเอาไปใช้ทำอะไรยังไงบ้าง
วันนี้คนรอจริงนะฮะเพราะเขาบอกว่าคุณคิดดูว่าวรรณสิงห์
วรรณสิงห์เนี่ยเอาตรงวรรณสิงห์ถ้าสมมุติอยากจะเห็นวรรณสิงห์เอาได้เงินมาปุ๊บ
วรรณสิงห์ถ่ายให้ดูหมดเลยว่าเงินวันนี้ไปทำอะไรบ้างซื้อข้าวเท่าไหร่อะไร
แล้วทำเป็นเหมือนเรียลลิตี้เลยฮะ นั่นคือสิ่งวรรณสิงห์ทำ
เขาเลยมีการเอามาเปรียบเทียบใช่สี่แสนกับสี่ล้านมันไม่ได้มีใครบริจาคหมดหรอก
เพราะตอนนั้นทุกคนเอาตรงนะโควิดอยู่ทุกวันแค่เงินจะกินกันก็ยังยากกันแล้วเลย
ถูกต้องไหมล่ะช่วงนั้น คือประเด็นไม่ได้อยู่ที่แปดแสนอย่างเดียว
ที่เหลือที่เอาไปบูธโพสต์แล้วเนี่ยเอาไว้ให้ใคร

เยอะ ใช่เขาก็ เขาก็พูด
ถ้าเขาจะทำเพราะว่าเขาไม่ได้คือคือในแง่ของความเหมาะสมเนี่ยไม่รู้
แต่ว่าถ้าถามว่าทำได้ไหมได้เพราะว่าทุกคนไว้ใจให้ให้เขาแล้ว

คือเงินเงินแปดแสนที่ว่าเนี่ยคือคุณช้อนเขาบอกว่าเขานำไปใช้จ่ายโดยแบ่งออกเป็นสามส่วน
หนึ่งก็คือกำลังคน มีกำลังสมองด้วยแล้วก็กำลังทรัพย์
อย่างเช่นสร้างความเข้าใจปัญหาทำสื่อเพื่อให้คนเนี่ยตระหนักรู้แล้วก็ลงพื้นที่

แต่เขาบอกปรากฏวันนี้ผู้ว่าบอกว่าไงรู้ไหมไม่เคยเห็น
พวกคณะทีมดับไฟป่าซึ่งทุกทีมบอกไหนเหรอเอาอะไรมาให้เหรอ
อันนี้พูดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเนกาทีฟเกินไป
ยังไม่เคยเจอเลยเอาอะไรมาให้

ไอ้เป๊กเป๊กนิวเนี่ยเราเห็นตั้งแต่แรกเลย
วรรณสิงห์ วรรณสิงห์เองเนี่ยทำเองแล้วก็มีการรายงานทุกสเต็ป ปรากฏแต่ชอน ให้เอง
ถ้าสมมุติช้อนไม่โป๊ะแตกเรื่องไม่โดนถล่มในเออ

เดี๋ยวนี้เขาก็มีคนแบบสังเกตการณ์ค่อนข้างเยอะ
ยังไม่กำหนดเวลาที่จะไป ยังยังไม่ได้กำหนดใช่แต่เขาก็บอกไปแล้วว่าเขาจะไป
แต่ยังไม่กำหนดวันและเวลาก็เดี๋ยวรอดูคุณช้อนออกมาพูดอีกที
เขาอาจจะรวบรวมเอกสารอยู่ก็ได้เพราะว่าอาจจะกระจัดกระจาย

ซึ่งก็มีคนออกมาพูดเหมือนกันว่าคุณช้อนเขาก็ให้เอาของไปส่งในหมู่บ้านไอ้หมู่บ้านไฟป่านะ
แต่ปรากฏว่าก็ให้เงินค่าเดินทาง๑๕๐๐
ร้อยบาท อืมอันนั้นก็อืม
เดี๋ยวรอดูเนาะรอดูไม่เป็นไรเรารอดูเอกสารต่างก่อน

อย่างอื่น ถือว่าเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลอยู่ในขนาดนี้
พักกันสักครู่ฮะวันนี้พรุ่งนี้วันเศรษฐกิจแห่งชาติ
เขาบอกงวดนี้อยากขอให้อยากให้ซบเซาเหมือนงวดที่แล้ว

ไม่แต่กาดตกขายไม่ค่อยดี
งวดที่แล้วเขาบอกว่างวดที่แล้วเป็นงวดที่ลอตเตอรี่ไม่เดิน
เหลือ เหลือเยอะกาดตกไปหน่อย
เอามา เรื่องแปลกทั่วไทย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
ต้นโพเฮียน ได้ข่าวดีดี

ที่บ้านโคกสว่างบ้านโคกสว่างปีปีนึงแล้ว
อ่านข่าวของคุณบ่อยพอสมควรนะฮะ
บ้านโคกสว่างเนี่ยก็เกิดกระแสข่าว
ชาวบ้านโคกสว่างจังหวัดปราจินบุรี
ได้ยินเสียงคล้ายเด็กร้องฮะ ได้ยินเสียงคล้ายเด็กร้อง
อยู่บริเวณปากข้างทางในหมู่บ้านติดต่อกัน
ไม่ใช่คืนเดียวเด็กมันร้องห้าวันห้าคืน

คืนแรกควรไปดูแล้วหรือเปล่า เออ ปล่อยให้รอตั้งนาน

ทุกคนก็ไปตรวจว่าห้าวันห้าคืน
แต่เมื่อออกตรวจสอบบริเวณป่า ย่าข้างทางดังกล่าว ไม่เจอ
ก็พบว่า ต้นเสียงเนี่ย อะนี่นี่

ยืนต้นตายอีกตัดแล้วด้วยอะ

แต่ตัดทิ้ง ปรากฏว่าต้นเสียงที่ว่าเป็นเด็กเนี่ย
เป็นเพียงซากของสารพระภูมิสารตายาย

พร้อมกับให้โชคราบกับชาวบ้านถูกรางวัลติดกันเนี่ย
งวดติดติดแล้ว ล่าสุดนี่สองเจ็ดห้านางเขียนเลยเห็นจากบ่อน้ำมนต์นางว่านะฮะสอง อืม
นะปรากฏว่าชาวบ้านโคกสว่างเนี่ยแล้วก็บ้านใกล้เคียงกลางคืนก็ไม่เป็นอันหลับอันนอน
เคอร์ฟิลล์ก็ ไม่มีแล้ว ถูกต้องไหมล่ะ นะก็เลยมาขอโชคขอลาภจากต้นโพที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่ มาอีกอะ ถูก
ก็มีทั้งของเส้นไหว้รวมทั้งดอกไม้ธูปเทียนสักการะบูชา แม่ ไป อัญเชิญอาจารย์มา โอ้โหปีนขึ้นไปปีน ขึ้นไป
อาจารย์เริงนั่น อาจารย์เริงเขาถามว่าอาจารย์เริงเป็นใคร
อาจารย์เริงเนี่ยชื่อดังของหมู่บ้านเป็นผู้ทำพิธีชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นก็จะเชื่อกัน
อาจารย์เริงทำอะไรแม่มามามามาดึกดึกดึกดึกเทน้ำใหญ่เลยอาจารย์เริงเทแม่แองจี้นั่นนั่นนั่น
อาจารย์เริงนี่อาจารย์เริงก็เลยทำการอะมานี่เดี๋ยวจะสื่อฮะก็ทำพิธีขอน้ำมนต์จากเลขเด็ดนะ
จากใครรู้ไหมฮะ ขุนเดชและขุนจันทร์เขาถามใครว่าขุนเดชและขุนจันทร์ ใครคะ
อาจารย์รู้สึก อาจารย์รู้สึกว่าขุนเดชอยู่ในต้นไม้นี้
เราจะต้องดูเชิญดวงวิญญาณของขุนเดชกับขุนจันทร์เนี่ยออกมาถามว่าเอาออกมาทำไม
นี่ปรากฏว่าขุนเดชขุนจันทร์อยากจะให้เลขนะฮะโดยน้ำตาเทียน
ที่ไม่ใช่ว่าขุนเดชขุนจันทร์เป็นมืออาจารย์นะเมื่อกี้อาจารย์เขียน บ้าเขาหมายถึงขุนเดชขุนเดชขุนจันทร์อยู่ในต้นไม้
เขาเซอร์นะคุณเดชขุนจันทร์เนี่ยก็มาด้วยการที่หยดเทียม
ขุนเดชขุนจันหยดเทียนไปหยดเทียนมาออกเป็น
ห้าแปด สองเจ็ดห้าแปด นั่นคือขุนเดชขุนจันทร์บอกไม่ยอม ถูกละฮาเลย
เลขท้ายสอง ไม่เหมือนกันด้วย ในระหว่างที่หยอดมีมาอีกหนึ่งค่ะ มีมาอีกหนึ่งค่ะ ชื่อปู่โพอ้าว อ้าวมีอีกเหรอ
ชาวบ้านบอกปู่โพก็ต้นโพเพิ่งย้ายก็เลยชื่อปู่โพ อันนั้นเลข
ปู่โพมาให้เลขอีกหนึ่งเจ็ดสอง โอ้โหหลายอันแล้วนะ
หมดแล้ว ต้องซื้อทุกตัว หมดแล้ว องค์อื่นอีกไหมองค์อื่นอีกไหม พอ
พอก่อน ชาวบ้านบอกว่ามีทั้งโทรศัพท์มือถือปากกาเนี่ยก็มาจดว่าเอาละ
ก็สรุปโดยรวมคือขุนเดชขุนจันทร์นี่ก็ให้มา สอง เจ็ด ห้า แปด สี่ หก แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด
ขาดเลขศูนย์เลขเดียวแหละ เดี๋ยวไปดูของพี่เหมียวเพราะว่าอึ่งอ่างก็น่าจะมีเลข
แหมเจอปู่โพเข้าไปอึ่งอ่างจะไหวไหมเนี่ย
นอนที่ไม่อึงอ่างเผือกเผือกนะจ๊ะ
ลำตัวยาวสามนิ้ว ตาสีแดงเคยเห็นปะล่ะ อืม
ตัวเผือกและตาแดงน่ะขาหน้าขาหลังและนิ้วเนี่ยยาวผิดปกติ
ดูดิหัวก็ตี๊ดหนึ่งนะตัวบะเล่งเลย
แล้วเชื่องด้วยแล้วก็ให้โชค
ให้ชาวบ้านถูกรางวัลมาแล้วสองงวดติดนะจ๊ะ
ล่าสุดนายประวิทย์งามแก้วเป็นชาวจังหวัดมุกดาหาร
มีอาชีพเลี้ยงหนูผู้ขายไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอึ่ง

มาพร้อมกับญาติที่มาจากต่างจังหวัดได้ทำพิธีขอเลข

คือมีดอกไม้ห้าคู่เทียนห้าคู่ทูบเงินทูบทอง
ทูบเงินจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็มีสิ่งของอื่น

ชาวบ้านก็เฝ้าดูตัวเลขก็มองเห็นตัวเลขที่หลังอึงอ่างเผือก
อ่าเลขอะไร ไปหลังถุงอ่างยังเห็นอีกเหรอ ไม่ไม่ เตรียมจด
หนูอยากรู้ว่าแต่ละที่มาที่ไปมันใกล้เคียงกันไหม

ไหนอะ เนี่ยพี่มองไปพี่สายตายาวพี่เห็น เห็นยังไงวะ
ดูภาพจอใหญ่ยัง เหมือนแปดพอใกล้เข้าไป
เป็นแปด แต่เขาเห็น
ชาวบ้านเขาเห็นตั้งหลายเลขไม่เห็นเป็นหนึ่งห้าเจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งสาม
เนี่ยที่พี่เห็นตอนนี้คือห้าแปด แล้วก็หนึ่งเจ็ดห้า
คือถ้าสามตัวเป็นหนึ่งเจ็ดฉันพูดได้ไหมเนี่ย

ไม่ตรงกันเลยนะเมื่อกี้กับอันนี้ ซื้อหมดนี่ก็ ขาดเลขศูนย์เลขเดียว
ก็ต้องเราถ้าอยากจะรวยเราก็ต้องนะ

แต่ว่ามันตรงกับเลขที่บ้านและที่ต้น
ไซใหญ่ของที่นี่เขาก็คือแปดห้าแปดอันนี้มาจากไหน

มีหนึ่งห้าเจ็ดห้านะแล้วก็หนึ่งสามห้า

คือมีเจ็ดห้ามาเบิ้ลสองที
แล้วก็ทูบเนี่ยห้าสี่หนึ่งเลขห้าเยอะมาก
ที่ไม่มีเลยคือเลขสองที่ไม่มีนะ

ออกหกสอง นั่นน่ะสิไม่รู้เลยอะนะ
แล้วแต่ดวงใครดวงมันละ ใบ้หลายชั้นมากคือออกเลขที่ไม่ได้ใบ้

เรื่องของรถเมย์ก็ไม่ซับซ้อนไม่ซับซ้อนเป็นเรื่องเล่าให้ฟังมาจากที่ปากีสถานค่ะ

เกิดเหตุการณ์ช็อกกลางงานเลี้ยงกันเลย
โดยนักเต้นสาวถูกถีบกระเด็นกลางลานเต้นรำกันเลยค่ะ
ท่ามกลางความตกตะลึงของแขกในงาน
โดยชายผู้ก่อเหตุไม่มีการขอโทษ
พร้อมกับยอมรับว่าทำไปเพราะว่าเธอเต้นเซ็กซี่วาบวิว
ยั่วยวนเกินไป เกินเหตุ เลยถีบ
ถีบกันเลยทีเดียว ถูกต้องค่ะ เป็น react ที่แปลกมากนะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่งานเลี้ยงแห่งหนึ่งในปากีสถาน
โดยคลิปวิดีโอดูคลิปวิดีโอโอ้โห

ไม่นิดนะ อีบ้าไปจีบเขาทำไมอะ

อุ้ยกระเด็นไกลมาก นางเมา
เดี๋ยวคือ เต็มตรีน
คลิปวีดีโอนี้ถูกโพสต์ลงบนเฟซบุ๊ก
เป็นจังหวะที่แดนเซอร์สาวเต้นรำอยู่ ท่ามกลาง กำลัง สวย
เต้นปกตินะดูสิ โอ้ my god โอ้ย
มันเหมือนถูกยิงเลยนะเหมือนปืน ใหญ่ยิง อยู่ๆนี่
ผู้ชายวัยกลางคนคนนี้ก็เดินเข้ามาหา
แล้วก็ยกเท้าทีบกระเด็นกลางลำตัวกันเลยทีเดียวค่ะ

ทำเอาทุกคนในงานตกอกตกใจไปตามกัน
คือต้องบอกว่าคุณลุงหัวร้อนที่ก่อเหตุเปิดเผยกับสื่อ

เพราะว่าไม่พอใจที่หญิงสาวเต้นรำด้วยท่าทางไม่เหมาะสม

เต้นปกติมากสวยงามตามปกติเบา

แต่ถ้าเขาเจอสีตังบ้านเราจะเป็นยังไงอะ
แล้วอาการผู้หญิงเป็นไงไม่บอกเนอะ
คือเขาก็ไม่ได้บอกตอนนี้เขาก็ไม่มีรายงานแน่ชัด
ชายคนดังกล่าวนั้น ถูก แจ้งความดำเนินคดี เนี่ย ก็ดู

ปากีสถานอาจจะไม่ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้

ถ้ามีงานที่มีเต้นแสดงว่าก็ต้องอนุญาต

ปกตินะในที่เราเห็นเมื่อกี้คือเต้นปกติ

ช่วงพักเบรกให้จดก่อนเพราะเมื่อกี้เลขเยอะ

ต้องค่ะแม่ต้องเข้าจังหวะ ถูกเมื่อกี้พักเบรกให้จดเลขเขาเยอะเกิน คุณนายนางสิริพรดีกว่า

สิริปรอำไพพงศ์เขาก็ไลฟ์สดเผยวันที่หนึ่งกรกฎาคม

ว่านางเขาจะวางศิลาเลิกลงเสาเอกสร้างพระพุทธรูปนะฮะพระอุปคุฎนะพระอุปคุฎนี่คือใครปูชาพระ
คุดนี่คือจะไม่ยาก ไม่ยากจะมีของกินมีทรัพย์ตลอดเวลา เขาถือว่าพระอุปคุตยังมีชีวิตอยู่นะทุก
จริงนี่เห็นไหมเขาจะสร้างพระอุปคุฎตรงนี้แหละ

โดยจะเอาพระอาจารย์นำชัยโชธระโตนะครับ
เป็นเจ้าอาวาสวัดแม่ยาซอมแม่ย่าซ่อม

แล้วก็ได้พาไปดูสถานที่จริงดู
คนไปดูเลขอะไรแองจี้จะดูจากที่ไหน

ใครอยากร่วมทำบุญก็มาได้นะ

ซึ่งวัดป่าสว่างธรรมจังหวัดอุดรธานีเนี่ย

ใครไม่สะดวกแต่อยากร่วมทำบุญ ค่ะ

อันนี้เป็นบึงใช่ไหมไม่ใช่แม่น้ำโขงใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นบึงบ้านนางใกล้บ้านนางเลย

อยู่ใกล้เป็นเป็นอะเป็นเหมือนแบบว่า
ร่วมทำได้สร้างจะสร้างเลย ไม่เห็นมีเลขเลยแองจี้ คิดเอาเอง บางทีเราก็ไม่ต้องเล่าเลขอะไป
หมายถึงว่าให้ไปติดตามคุณสิริพรอีกทีนึงหรือเปล่า นี่เริ่มสร้างแล้วนี่เธอ นางสร้างจะเสร็จแล้วพี่นางสร้างไปหลายสิบแล้ว เหลือเสียน
เสียนเสียนยังไม่มายังอยู่ลงหล่อ

ก็ต้องไปดูความยาวเองไปดู

ก็มีเหรอแม่แต่ว่าเขาไปตามดูเลขรถเลขอะไรอย่างนี้

แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่ไปสอบใบขับขี่ค่ะ
เรื่องเกิดที่จังหวัดนครพนม
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าที่สำนักงาน
ขนส่งสาขาอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม

หลังหญิงสาววัยสามสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดบึงกาฬ
เดินทางมาเพื่อจะ สี่ศูนย์หนึ่ง

เขาเดินทางมาเพื่อจะเข้ารับการสอบ
ขอใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคล
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ให้ขับรถมาเตรียมความพร้อม
เข้ารับการสอบภาคปฏิบัติอันนี้ต้องสอบขับรถ
แต่ขณะคนขับนำรถเข้ามา
เกิดอาการตื่นเต้นไงเพราะว่าต้องมาสอบนะ
วกกับยังไม่เกิดความชำนาญในการใช้รถคันใหม่
ก็เลยทำให้เท้าเหยียบพลาดไปเหยียบคันเร่ง
อย่างแรงนะ ถูกต้องเหยียบคันเร่งแทนเบรกเลยค่ะ
รถดังกล่าวพุ่งชนรถของประชาชน
ที่มาติดต่อราชการแล้วก็พุ่งไปชนอาคารสำนักงาน
ภายในขนส่งจนกำแพงทะลุได้รับความเสียหายกันเลยทีเดียว
ต่อมาทราบชื่อคนขับรถยนต์ก็คือ
นางวริสราอายุสามสิบหกปีหลังเกิดเหตุ
คนขับรถบอกว่าออกมาจากรถตกใจนะ

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มอบหมายให้ทางตำรวจ
ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย

ดำเนินการเปรียบเทียบปรับตามกฎหมาย
แล้ว ก็ ให้ โอ้ แม่

เพราะว่าตอนนี้โดนแจ้งความดำเนินคดี
เพราะว่าประมาทขับรถประมาท

ผนังอาคารในสำนักงานพังเสียหาย

นะแต่ว่าประมาบวกกับว่าเป็นรถที่เพิ่งซื้อมาใหม่
โดยในส่วนของเจ้าหน้าที่ปกติก็มีมาตรการ
ในการดูแลตามขั้นตอนก่อนชอบสอบอยู่แล้ว
ซึ่งผู้ที่มาขออนุญาตขับรถ
ทั้งรถจักรยานยนต์หรือแม้กระทั่งรถยนต์นะคะ
สิ่งสำคัญก็คือต้องมีการขอใบรับรองแพทย์
กี่ยวกับความพร้อมมาแนบในการยื่น

ซึ่งเป็นด่านแรกที่เจ้าหน้าที่นั้นจะต้องมั่นใจว่า

มีเจ้าหน้าที่ในตึกนั้นฉันคงเสียวไปตลอด
แต่ก็ยังพูดไม่ได้เวลาคนไปสอบใบขับขี่จะตื่นเต้นไง
แล้วบางทีตกใจ คือบางทีคนจะ อันไหนคันเร่งอันไหนเบรกงงอยู่นะแม่
รู้เคยจะตื่นเต้นต้องสอบใบผู้ประกาศ
อันนั้นก็ตื่นเต้น พูดชื่อตัวเองผิด
จริงเราเห็นหลายอันนะ

ขับไปบางทีฉลับไปชนอีกอันนึง
รถแบบคว่ำในที่ไปสอบก็มีอะไรอย่างนี้พี่

เลขรถเลยนะแม่ สี่ศูนย์หนึ่ง

ไม่ได้ออกรถแรงเพราะมันแคบอะ
คนไม่เคยขับรถ จอดตรงเส้นขึ้นสะพานลงไฟแดง

มันก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ออกไงแม่ ทำไมอะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรถชน

กำลังคิดว่าออกวันพฤหัสเลขเป็นแนวไหน
แนวไหนปกติคุณแม่บอกมาไหมคะแองจี้
วันพฤหัสก็จะเลขจะไม่ต่ำก็จะไม่สูงมาก

เจ็ดแปดเก้า อ๋อโอ้ใช่ห้าหกเจ็ดหกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย แต่วันอ

อะไรอะห้าแปดเหรอเมื่อกี้มีห้าแปด ห้าแปดแปดห้า
พฤหัสวันที่สามเราถ่ายตลาดสดใช่ไหม
สอง ฉันไปนี่ ใช่
เป็นครั้งแรกที่พี่มดดำจะไปรายการตลาดสด

เคยเจอคุณแม่เลยนะ นาน มาแรกเลยสมัยแรก ฉันไม่อยากรู้ว่าคุณแม่ไปไหนอยากรู้ว่าเลขอะไร เลขคุณแม่ซื้อรถใหม่หรือเปล่า พี่พศพี่พศไงพี่พศอานนท์ซื้อ ไม่รู้ ไม่ซื้อ เออพจน์อานนท์อายากร

พจน์อานนท์อ๋อแต่ก่อนจะซื้อเลข

พจน์อานนท์ซื้อทะเบียนเลขใหม่อะไรพจน์อานนท์บอกหน่อย

นี่นี่นี่ นี่ของพจน์อานนท์เบอร์อะไร

ปิด ห้าเก้าห้า ห้าเก้าห้า

เมื่อกี้นี้เมื่อกี้เราพูดเลขอะไร ใช่มีแปดห้า

แล้วก็ หกห้าเก้าห้าว่ะ อุ๊ย

อันนี้หนังของนางพจมานสว่างคาตาเนี่ย
ตอนนี้เป็น แปดสิบ บาททุกโรงภาพยนตร์แล้วก็ทุกรอบนะฮะ
บาททุกโรงภาพยนตร์แล้วก็ทุกรอบ

ถึงสามกรกฎาคมถึงเจ็ดกรกฎาคม
ไปดูใครเครียดเนอะสนุกขำกัน
วันหยุดยาวเนี่ยนะฮะหนังพจน์อานนท์เหลือแปดสิบบาท

แต่เนื่องจากตัวนี้พี่พศบอกว่าการจัดที่นั่งมันต้องเว้นใช่ไหมคะ

จริงเหรอ สว่างคาตาคุณแม่
สร้างเรื่องเอง นึกออกไหมมันเป็น

รอตา เดี๋ยวนะต้องใส่แมส

ไปช่วยอุดหนุนหนังกันหน่อยเหลือแปดสิบบาท
ทั่วทั้งทุกโรงภาพยนตร์ทุกรอบเลยนะฮะ
เออนี่ช่วงหน้าน้องแต้วที่ไปถือศีลปฏิบัติธรรม

เขาก็มีการประกาศขอรับบริจาคเกล็ดเลือด

ก่อนหน้านี้คุณแต้วก็ไปถือศิลปฏิบัติ

โดยเหตุผลคุณแต้วก็บอกว่า

แล้วก็เข้ารับการผ่าตัดถึงห้าครั้งแล้ว

โดยระบุข้อความบอกว่ารบกวนหน่อยนะคะ
ให้ผู้ป่วยชื่อคุณนรงเตมีรัก

เลือดหนึ่งคือต้องเป็นเพศชายอายุ สิบแปดถึงห้าสิบ ปี
มีน้ำหนักมากกว่า ห้าสิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป
เป็นผู้บริจาคโลหิตของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
และต้องไม่เว้นระยะห่างนานเกินหกเดือน
วงเล็บถ้ามีบัตรผู้บริจาคนำมาแสดงด้วย
หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง ก่อนที่จะไปบริจาค ค่ะ
ไม่รับประทานยาแก้ปวดแอสไพลินห้าวันก่อนบริจาค
คือทั้งหมดสามารถบริจาคได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย
จันทร์พุธศุกร์นะคะเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบห้านาฬิกา
ถ้าเป็นวันอังคารหรือว่าวันพฤหัส
ก็จะเป็นเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบเจ็ดนาฬิกา

เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ติดต่อคุณรวงทองได้เลยนะคะเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้
ศูนย์ แปด หก สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง น้องบอกว่าถ้าบริจาคเกล็ดเลือดได้สำเร็จแล้วนะคะ ค่ะ
ก็ขอบพระคุณอย่างสูงเลยช่วยบอกหน่อย ไปบอกหน่อยในขณะเดียวกันวันนี้ก็คืออดีตแฟนเก่าของแต้วคุณต้นเขาชื่ออะไรต้นอาจ ต้น อาจ เนี่ยนะฮะได้เดินทางไปร่วมบริจาคเกล็ดเลือดที่ศูนย์บริการโลหิตแห่ง อาจ อาจ อ่า
ชาติสภากาชาติไทยซึ่งต้นเขาก็มีการโพสต์ภาพนะฮะ
แล้วก็แต้วก็ได้ทำการรีโพสต์เพื่อเป็นการขอบคุณ

คุณเซนต์ก็คือสามีของคุณมิวนิษฐา ค่ะ
เพื่อนสนิทร่วมแก๊งเฟอร์บี้ด้วยกันก็ไปร่วมบริจาค
แล้วเช่นกันทำเอาแฟนหลายคนก็เฮ้ยก็ต่างทราบซึ้งในน้ำใจ

ใครที่มีคุณสมบัติต่างเหล่านี้ก็ไปช่วยกันเนาะ
บางทีก็เกร็ดเลือดบางทีเขาก็ต้องการด่วนจริง

โทรติดต่อคุณแม่เพราะว่าเวลาติดต่องานอะไรอย่างนี้แม่

ยังติดต่อไม่ได้ อาจจะยุ่งอยู่ตอนนี้

อีกเรื่องหนึ่งก็ยังอยู่ที่ช่องสามนะคะ
เราก็เรียกว่าเป็นกระแส นิยายวายละครวายมาแรงคือ

ชอบดูผู้ชายแบบล่ำไม่ชอบดูวายไม่ใช่

เออ เธอเป็นผู้ชายรักชายเธอไม่ชอบเธอแบบไม่ใช่ เนี่ย

เพื่อนพี่เฉพาะเพื่อนหนูนะเพื่อนสนิทนะที่ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงเลยนะ
เปิดละครไว้หมดห้าคน
ลงช่องสามนี่ตาม ไม่รู้มันไปลงที่ไหนกันก็ไม่รู้
สมมุติเป็นนักธุรกิจอยู่ดีๆอย่างเงี้ยไปซื้อบทประพันธ์ไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้สิบสิบ
ยี่สิบล้านแล้วยังไม่เข้าใจถามพวกแกทำกันทำไมวะ เออทำไม
ขนาด ฉันอยู่ใน วงการฉันโดยดูฉันวิ่งหนีจะ ตาย คุณ ชอบเธอ

เปคคุณแม่มันไม่ใช่เหมือนคนแมสทั่วไป
กลุ่มคนที่แบบเสียงแปลกหรือจะแบบแต่คือพูดไม่ได้มัน
ไม่แต่ หมายถึง แต่หมายถึงว่าตอนนี้คนมาทำละครว่าดูไอ้ก๊อฟก่อนทำ รสนิยมเนาะ
คือ อะจำพี่ตีแมทชิ่งได้ไหมพี่ตีแมทชิ่งก็ไปทำละครวาย

แต่ช่องสามเนี่ยนิ่งมากกับเรื่องละครไว้
ตอนนี้มีข่าวมาแล้วว่าน่าจะทำนะฮะ
เพราะว่าละครวายเนี่ยดูคู่จิ้นละครวายเนี่ย
ยังเป็นข่าวอยู่ว่าช่องสามจะทำหรือเปล่า

มีการซื้อลิขสิทธิ์นิยายจากนักเขียนชื่อดังคือคุณปราบ
เรียกร้องว่าอยากจะดูละครวายทีนี้เขาก็เลยมีข่าวลืออีกว่าป้าแจ๋วจะ
ทำ จะเป็นผู้กำกับนะฮะนี่ผู้ใช้ Twitter รายหนึ่ง โอ

ใบหน้ายิ้มอ้าปากเหงื่อตก
หลังจากนักแสดงคนแรกเรื่องคุณหมีแฮชแท็กคุณหมีปฏิหารไปเนี่ย

ปรากฏว่าคนที่เขาเขาลงโพสต์ทวิตเตอร์นี้เขาบอกว่าฉันรู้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

อัดรายการมาที่ เออ พี่ดูสิ คนติดตามนางก็แบบ นางเปิดตัว น้องอินเหรอ คน นั้นเล่น ใช่
แฟนแบบว่าเปิดปนางเปิดตัว ก็เขาว่าน้องอินก็เป็นหนึ่ง มีข่าวลือ มีข่าว
ว่าหาว่ากับน้องคุณเซนใช่ไหม แต่เงียบไปแล้ว แล้วคนจิ้นแบบว่า
แต่คู่นี้เขาจิ้นหนักมากเลยนะ ใช่ คนจิ้นยิ่งกว่าพระเอกนางเอก
วันนี้ก็เจออัดรายการสื่อสองราศีก็จะเข้าไปถามสอนก็ไม่กล้า เจอคนไหนคะ นี่ก็อยาก
ไปเจอเขาขนาดเลยเห็นไหมล่ะ เกรงใจเขาโอ๊ยช่างแต่งนงแต่งหน้ามาดูยิ่งกว่ากรี๊ดกร๊าดยิ่งกว่า เออมา จริงเหรอ
น้องน้องอินหรือน้องพล น้องอินหน้าใสมาก น้องอิน เนาะหน้าตาน่ารัก แล้วนางเล่นละครเหรอนางเล่นละครอยู่ช่องสาม
เป็นพระเอก อ๋อเหรอ เป็นตอนคือเขาเล่นเรื่องลูกผู้ชายเป็นคู่
กับน้องพายแต่ตอนพอมาเล่นกับพลเนี่ย
ที่จะจิ้นนางเอกดันไปจิ้น พระเอกด้วยกัน
คือน้องพลกับน้องอินอย่างนี้เพราะว่า
ยืนคู่กันแล้วเหมาะสมคือเขาบอกว่าคน
ที่ชอบละครวายนี่ผู้หญิงนั้นนะเถอะ ผู้หญิงหมดพี่
อย่างเธอ นั้นไอ้แฟนมิตรนี่มีแต่ผู้หญิง ผู้หญิงหมด เพื่อน
อะเพื่อนที่มหาลัยอะกรี๊ดเหมือนกัน แล้วจิ้นจริงเหมือนดูละครหญิงชายทั่วไปเออ ผู้หญิงเลยใช่ค่ะ ฉันก็งง แล้วก็เขียนแซวกันในกลุ่ม อย่างเงี้ย
แต่ฉันก็ต้องอ๋อมันมีจริงกว่าฉันจะเข้า
ใจนะอีกนานเลยนะเขาจิ้น

ใจ แล้วพระเอกละครวายแต่ละคนไม่ใช่

ก็เป็นเยอะอยู่ เอาอีกแล้วนะ

ใช่ไหมมดดำมีแฟนผู้หญิง

เต็ม อ้าวแองจี้แองจี้แองจี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
จริงไหมล่ะ ใจใจเย็น

ตาร์บัคปั๊บอ้าวคุณแม่ ผ่านร้าน นักแสดงติดเจมส์
แล้วก็คู่ที่เล่นในละครนะ

กรณีนี้ ก็ดันไปจิ้นกับอีกเรื่องหนึ่ง

ช่องเจ็ดก็คือเขาบอกว่าตอนนี้เราสังเกตว่าดาราช่องเจ็ดไปเป็นอิสระเกือบหมดแล้ว

ดาราแบบว่ารุ่นใหม่ไปกันหมดเลย

ถูกล่าสุดเขาบอกอีกหนึ่งคนที่อยู่ยงคงกระพันธ

นะครับปีแล้วคือยายอ้ำนี่อยู่มา๒๓ปี

คุณพระแก่กว่าแฟนคลับบางคนอีกนะ
หมายถึงว่าอายุเนี่ยอายุ อ้ำอยู่มายี่สิบสามปี
แล้วก็คิดดูเขาบอกอ้าว
พระเอกคนแรกของอ้ำพัชราภาคือใครคุณรู้ไหม
หนุ่มโครงกระพันอะโอ้
มณีเนื้อแท้อีพี่หนุ่มโคงกระพันธ์น่ะ
เออดูสิอันนี้นี่โอ้โห
อ้ำเนี่ยอยู่ตั้งแต่สมัยคุณแดงสุรางเป็นปีเป็นคนคุมบังเหียน
เธอหน้าหวานเท่ากันเลยนะเมื่อก่อนหนุ่มคงวันผมยาว

ป่ะเพราะว่ารถเมย์เล่นละครกับพี่เวียตอนนั้นน่ะ

ดังนั้นพี่เวียต้องมากกว่าสิบห้าสิบหกปีแล้วเหมือนกัน

ลูกกันหรอ เออไอ้ น้องไม้พระ เดช คนนี้
อันนั้นก๊อฟอนุวัฒน์ เนี่ย นี่ก็เรื่อง ช่วงโฆษณา วงกลัวมากดาราวงการคือน่ากลัวมากอยู่

เพราะในช่วงที่ลิซ่าเขากำลังแบบอะไรนะเดี่ยวลิซ่า
ก็ทีนี้แฟนคลับชาวฮินดูก็แฮชแท็กกันเลยว่า
ขอโทษนะคือวางบนพื้นแล้วก็บอกหมายถึงว่าอยู่ต่ำไปอะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็แก้ไขแล้วเขาแก้ไขเขานำภาพนี้ออก
เป็นเรื่องเป็นราวเลยโหแฮชแท็กใหญ่โตมาก
พรุ่งนี้ขอให้เล่นหวยอย่างมีสติ

แล้วก็เราอยากจะเห็นเศรษฐีใหม่กันนะฮะ

ดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป